รองเจ้าอาวาสวัดเขาพระนอน

เห็นพญานาคมาบอกว่ามีพระเครื่อง
ถูกฝังอยู่ใต้ฐานเจดีเก่า
แล้วก็ไปขุดตามที่ฝันนั้น

วัดแห่งนี้นะครับอยู่ที่หมู่สามตำบลหนองปริง

ผู้สิทธิ์ข่าวก็เดินทางไปถึงที่วัดเขาพระก็ได้พบกับพระไพโรธมหัฒพโร
ท่านรองเจ้าอาวาสวัดแล้วก็เล่าเรื่องราวในฝันให้ฟัง
บอกว่าฝันเห็นพญานาคมาบอกให้เดินไปที่ฐานเจดีเก่า
แล้วจะเจอกรุพระเก่าขอให้ขุดพระขึ้นมา
หลังจากนั้นท่านรองเจ้าอาวาสก็สะดุ้งตื่นครับและมานึกถึงความฝันที่เกิดขึ้น
ช่วงสายก็เลยเดินไปที่บริเวณฐานเจดีเก่าภายในวัดนี่แหละฮะ
ซึ่งเป็นเจดีเก่าศิลาแรงที่อยู่คู่วัดแห่งนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ
ขณะที่ท่านเดินรอบเจดีได้ยินเสียงกระซิบอีกคุณ
ได้ยินเสียงกระซิบบอกขุดตรงนี้พระอยู่ตรงนี้เสียงแว่วเข้าหูเลย
รองเจ้าอาวาสบอกแบบนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร
ทีนี้ก็เลยไปเรียกพระลูกวัดมาช่วยกันขุด ขุดไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
พบหายใบหนึ่งฮะเป็นหายดินเผาทรงใจกันสูงประมาณสามสิบเซนติเมตร
ปรากฏว่าภายในหายคุณดูสิพระเครื่องเต็มไปหมดเลย
คล้ายเป็นพระซุ้มกอนะครับซึ่งเป็นพระเครื่องดังของจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ไม่สามารถระบุได้นะว่ามีความเก่าแก่
หรือสร้างขึ้นมากี่สิบกี่ร้อยปีแล้วหลังจากนั้นก็นำพระเครื่องเหล่านี้ขึ้นมาไว้ที่กุฏิครับ
พระไพโรธท่านบอกว่าได้แจ้งเจ้าอาวาสวัดแล้วถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ประหลาดใจเหมือนกันกับสิ่งที่ฝันและสิ่งที่พบเห็นมันเป็นความจริง
โดยปัจจุบันวัดแห่งนี้มีความสุดโทรมผูกพังไปตามการเวลานะครับ
เพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่ขาดงบประมาณมาซ่อมแซมบูรณะ
ส่วนพระที่ขุดพบนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้แก่วัดให้กับชาวบ้านในพื้นที่
อยากให้ญาติโยมได้เข้ามาเช่าบูชาเพื่อร่วมบำรุงบุรณวัด
และความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
หลังจากได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้กับญาติโยมและชาวบ้านที่มาทำบุญได้ฟังกัน
ก็เชื่อว่านิมิตในความฝันของพระไพโรธเป็นสิ่งที่เป็นมงคล
จนกระทั่งเจอพระเครื่องที่เป็นมงคลด้วย
แต่ทีนี้ต้องตรวจสอบดูนะว่าพระเครื่องเหล่านี้มีอายุเก่าแก่แค่ไหนนะฮะ